เหตุการณ์นี้หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับที่ภูเก็ตนะฮะ
มีเพื่อนเนี่ยเขาเคลียร์ปัญหากันไม่ลงตัว
คนเสื้อส้มก็เลยถูกเพื่อนที่ขี่จักรยานยนต์เนี่ย
ใช้มีดแทงเข้าไปปักเข้าต้นขาซ้าย
โดนเส้นเลือดใหญ่นะฮะนี่คนก่อเหตุนี่มากับเด็กด้วยนะ
ไม่รู้ว่าเป็นลูกหรือว่าหลานยังไงนะครับ
น้องก็ตกใจเลยนี่ฮะ นี่แล้วยังเดินไล่ตามมาอีก
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่เนี่ยมาหลายมุมนะฮะ
นี่คือซอยทุ่งเจริญสองพื้นที่หมู่หกที่ตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ผู้ชายเสื้อส้มนี่ก็เดินหนีนี่จากกลางซอยเดินไปนู่นจะปากซอยแล้ว
ส่วนคนก่อเหตุ เสื้อฟ้าเนี่ยยังขี่จักรยานยนต์ไล่ตามไปต่อ
มีอีกมุมนึงนะฮะ นี่หน้าบ้านหลังนึงนี่เป็นหน้าปากซอยแล้ว
นี่ โอ้โห เขาก็ยังไล่มาต่อนะ อืม นี่เป็นมุมที่เมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นนะฮะ
สุดท้ายก่อนจะขี่จักรยานยนต์หนีไปเนี่ย ผู้ชายเสื้อฟ้าบอกประมาณว่า
ถ้าไปแจ้งความนี่โดนแน่ ไปแจ้งความกูฆ่ามึงแน่ ใช่ไหม นี่แล้วก็ ค่ะ
นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ คือเขาโดนแทงเข้าไปเนี่ยที่ต้นขาซ้ายมันโดนเส้นเลือดใหญ่นะฮะ
แล้วไปเดินเดินเนี่ยจนสุดท้ายเดินไม่ไหวฮะ
เลือดออกเยอะมากจนหมดแรงแล้วก็ล้มกองลงกับพื้น
ร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านในพื้นที่
นี่ฮะ ยิ่งเดินก็ยิ่งหมดแรงอาการเริ่มหนักขึ้นเริ่มมองหาคนช่วยแล้วฮะ
แล้วก็มีชาวบ้านแถวนั้นมาช่วยนะครับเขาไปล้มลงหน้าร้านหน้าร้านน้ำแข็งนะครับ
อยู่ริมถนน ผู้คนแถวนี้ก็มาช่วยกัน
อาการสาหัสนะครับคนเจ็บชื่อกิตติศักดิ์มริพันธ์อายุสามสิบเอ็ดปี
แต่ก็ยังพอให้การกับเจ้าหน้าที่ได้อยู่บ้าง
เมื่อวานนี้ประมาณบ่ายสามนะครับคนเจ็บเนี่ยเดินขากระเพลกเลือดเต็มขา
ล้มลงที่หน้าร้านแล้วก็ขอความช่วยเหลือก็เลยแจ้งกู้ภัยกับตำรวจให้มาช่วยเหลือ
คนเจ็บบอกแค่ว่าถูกแทงมาช่วยผมด้วย บอกว่าก่อนหน้านี้ไป
กันไม่ได้เพื่อนเลยใช้มีดเนี่ยจ้วงแทงเข้าต้นขา ล่าสุดนะ
ไม่เจอนะครับ เชื่อว่าคงหนีไปแล้ว ตอนนี้พนักงานสอบสวนได้
ออกหมายเรียกให้มาพบพนักงานสอบสวนนะครับเพราะมีหลักฐาน
กล้องวงจรปิด คือยังไม่เห็นตอนแทงแต่เห็นขี่จักรยาน
ยนต์ไล่ตามมา แต่ผู้ต้องหาผู้ผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาบอกว่า ค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำคนเจ็บอย่างละเอียดอีกครั้ง
นะฮะ เพราะเขาอาจจะยังให้การไม่หมดหรืออาจจะปกปิดข้อเท็จ
จริงอยู่เนื่องจากเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน เลยไม่รู้ว่าทะเลาะ